กลับมาแล้วค่ะกับบันเทิงตอนเช้าของเรานะคะและไม่เสียเวลาค่ะ
มีเรื่องอะไรมาร้องทุกข์กับบันเทิงไทยรัฐของเราไปฟังชัดกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับบันเทิงร้องทุกข์นะครับอันนี้เป็นปัญหาอันดับแรกเลยคือ
กองละครนะครับผมแบบว่ากลัวนักแสดงจะแบบว่า
เขาเรียกว่าอดอาหารไม่มีอาหารกินนะครับแบบว่าจัดอาหารมาแต่ละอย่าง
แบบว่าโอ้โหโอชะเหลือเกินทำให้เป็นปัญหานักแสดงนะครับ

อ้วนนะครับผม โทษกองละครนะครับไม่ได้โทษปากนักแสดงนะครับ
นี่ขอร้องทุกข์เลยนะครับ
แต่ต้องบอกว่าอาหารกองเนี่ยอร่อยจริงโดยเฉพาะกองถ่ายนะคะแล้วก็ละครเรื่องที่เล่นเนี่ยค่ะ
พี่แอนทองผสมเป็นผู้จัดค่ะ จัดหนักซะเหลือเกินนะคะ อย่างว่าวันก่อนพี่แอนถึงบอกว่าช่วยบอกหมากด้วยร้องทุกข์ว่าให้หมากกินน้อยๆ
พี่แอนเป็นคนจัดอาหารให้เขาเยอะแบบนี้ก็อิ่มกันทั้งกองเลยนะ
ส่วนพวกเรานะคะมาเถอะเรากินหมดเลยนะคะ
ตัวเล็กตัวน้อยเอ้ยไม่ใช่อาหารนะคะเราทานหมดเลยล่ะค่ะ